นี่พอเป็นพลเรือนมานั่งกลาโหมพูดถึงคุณสุธินคลัง

ทีนี้จับตารอดูจริงๆอะเก้าอี้กลาโหมเป็นเก้าอี้ที่จับตารอดูมาต่อเนื่องเลยนะ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะ คุณสุทินก็ไปพบกับอดีตอดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม
เพื่อขอคำแนะนำวิธีการปกครองกองทัพว่าจะต้องทำยังไงซึ่งท่านก็อวยพรให้ด้วยนะคะ

ใช่ค่ะนี่อุ๊ยตั้งแต่สมัยพักไทยรักไทย

โดยเมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่มีการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้ว
คุณสุธินคลังแสงก็ได้ใช้ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี่แหละค่ะ
ไปพบกับพลเอกธรรมรักษ์อิสรางกุลณอายุทยา
เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตั้งแต่สมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยแหละ
ไปหาท่านที่บ้านพักส่วนตัวขอคำแนะนำว่าวิธีการปกครองกองทัพ
งานด้านความมั่นคงจะต้องยังไงบ้าง
ซึ่งพลเอกธรรมรักษ์ท่านก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ
แล้วก็ขออวยพรด้วยให้คุณสุธินทำงานได้อย่างราบรื่น
คุณสุทินก็บอกว่าหลังจากพบพลเอกธรรมรักษ์เนี่ย
บอกกับนักข่าวแบบนี้บอกว่าท่านบอกให้ทำตามนโยบายพรรค
ให้เกียรติกองทัพให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ตัวคุณสุธินและพลเอกธรรมรักษ์เนี่ยถามว่าสนิทสนมไหม
ก็สนิทค่ะสนิทคุ้นเคยกันในฐานะที่เคยเป็นสสนกแลสมัยพรรคไทยรักไทย
ก็เดินสายหาเสียงแถบภาคอีสานด้วยกันมา
แล้วในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมวันจันทร์ที่สี่กันยานี้ค่ะ
คุณสุธินนัดนัดกับพลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัศน์
อดีตผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็พลเอกชวลิตยงใจยุทธ
บัญชาการทหารบกตามลำดับต่อไป
คือก็มีการไปขอคำแนะนำผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน
คือเป็นเรื่องของความท้าทายและเป็นเรื่องของแรงเสียดทาน
และเป็นเรื่องของการพิสูจน์คุณสุธินมากเลยนะ

แล้ว ก่อนอันนี้ ก็ก็จะเห็นคอมเมนต์หรือว่าเป็นกระแสมาบอกว่า ต้องรอดูครับ
โอ้โหเอาพลเรือนมาคุมกองทัพอย่างนี้มันเป็นการด้อยฆ่ากองทัพหรือเปล่า
เดี๋ยวรอดูการทำงานของ ว่าที่ว่าที่รัฐมนตรีกลาโหมนะคุณผู้ชมฮะส่วน